คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะเขาบอกว่าผู้หญิงคนนึงเนี่ยอยู่ที่เชียงใหม่
เธอโดนเพื่อนบ้าน บุกบ้านกลางดึก คือเขาบอกว่าเธออะ อืม ครับ
เคยไปแจ้งเจ้าของบ้านเป็นเป็นบ้านเช่าเนอะเพื่อนบ้านเนี่ย
แจ้งเจ้าของบ้านบอกว่าบ้านเนี้ยคนที่มาเช่าบ้านอะ
เสียงดังมั่วสุมกินเหล้าทุกวันเลยคุณช่วยเตือนลูกเช่าของคุณหน่อยก็แล้วกัน
และคิดว่าฝั่งนั้นคงไม่พอใจเลยยกพวกมาบุกกลางดึก ครับ
ทีนี้เธอบอกเธอขู่จะแจ้งตำรวจกลายเป็นว่าแทบจะหงายเงิบ
ฝั่งนั้นขู่กลับว่าไงหรือไหมคะบอกไม่กลัวหรอกตำรวจ
ก็จ่ายสวยให้ทุกเดือนเดือนละสี่แสน ลองดูนะคะคลิปนี้

นี่ค่ะ
จะได้ยินเสียงว่าเป็นผู้ชายแน่นอนแหละตะโกนใช้คำว่าตะคอกคงได้มั้งคะ
บอกให้มึงออกมา เออแล้วนี่เห็นไหมเดินมากันเป็นแผงเลย
ไหมประมาณสี่ห้าคนได้เนี่ยค่ะเดินมาแล้วก็ตะโกนด่า
แล้วก็เรียกชื่อเจ้าของบ้านด้วยถ้อยคำหยาบคายนะคะแน่นอน
ใครจะออกนะคะตะโกนมากลางดึกแบบนี้ค่ะเขาก็เลยได้แค่แอบถ่ายคลิปอยู่ในบ้านนะคะ
มีคลิปจากกล้องวงจรปิดอีกมุมด้วยนะคะที่ก็เป็นแก๊งเดิมนี่แหละ
ตะโกนเรียกตะโกนด่าเจ้าของบ้านอยู่หน้าบ้านค่ะนี่นี่นี่
จะเห็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่งใส่เสื้อยืดกางเกงขาสั้นเดินอยู่ด้วย
ซึ่งผู้เสียหายเขาบอกว่าคนที่ใส่เสื้อยืดกางเกงขาสั้นอะคนนั้นน่ะ
คือหัวหน้าแก๊ง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านแพะดอยถ้ำ อ๋อครับ
อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ห้าทุ่มแปดธันวาคม
เมื่อวานสื่อนะคะ เราส่งทีมข่าวลงพื้นที่ไปตรงที่บ้านหลังเกิดเหตุนะคะ
ปรากฏว่าไม่เหลืออะไรเลยคุณคิง คุณพี่แม่บ้าน
เนี้ยบ้านหลังเนี้ยขนของหนีกันออกไปหมดแล้ว
เหตุการณ์เกิดขึ้นแปดธันวาใช่ไหม ครับ
วันนี้สิบธันวาคมหายเกลี้ยง โอ้โห
ข้าวของข้าวของอะไรย้ายออกหมดเลยนะคะ

สนุกขนาดเล็กแล้วก็แมวที่เลี้ยงไว้อีกหลายตัว
ถามพี่แม่บ้านที่คอยมาให้อาหารแมวพี่แม่บ้านบอกว่า
พี่ไม่รู้พี่ไม่รู้อะไรก็ลองไปคุยกับเจ้าของบ้านเช่าดูแล้วกันนะ

ปรากฏว่าปิดเครื่องติดต่อไม่ได้เลยนะคะ
ทีนี้ทีมข่าวเราก็ไปหาภาพกล้องวงจรปิดมา
จับภาพได้เมื่อคืนนี้เลยคุณคิงนี่
รถยนต์ขับออกไป ครับ
ก็คิดว่าน่าจะเป็นแก๊งนั้นนั่นแหละค่ะคือขนของ

วันที่เก้าธันวาคมนี่สี่ทุ่ม
ทยอยกันขนของขับออกไปหมดเลยนะคะ
มีทั้งรถยนต์ทั้งรถกระบะค่ะ
รวมแล้วเท่าที่นับได้เนี่ยนะคะ

สรุปคือแก๊งนี้เป็นแก๊งปล่อยเงินกู้

ทีมข่าวได้คุยกับพี่ผู้เสียหายที่โดนตะคอกด่านะคะ

สักพักหนึ่งได้ยินเสียงตะโกนลั่นมาเลย
เป็นคำด่ายาบคล้ายทั้งนั้น

ตำรวจสพหางดงลงพื้นที่มาแล้วรอบหนึ่งไง
สพหางดงลงพื้นที่มาเจรจาแล้ว

ว่าไงฮะ ด่าก่อนแล้วบอกว่า
ไม่กลัวหรอกก็จ่ายเงินให้ตำรวจ

เดือนละสี่แสนบาททุกเดือน

แต่ตอนนี้คือติดกล้องวงจรปิดรอบบ้านเป็นสิบตัว
เพราะกลัวจะไม่ปลอดภัยค่ะ

ที่ให้ประชาชนหย่อนเรื่องร้องเรียนหรือว่าเรื่องปัญหาอะไรต่าง
แล้วตำรวจเนี่ยเขาจะมาตรวจสอบใช่ไหมว่ามีเรื่องอะไรยังไงแบบไหนบ้าง
บอกว่าตำรวจก็มาตรวจสอบเป็นประจำมาแหละนะ
แต่อยากให้มาบ่อยกว่านี้หน่อยเพราะตอนนี้กลัวจริง
ที่เขาขู่แม่หนูประมาณพูดจากข่มขู่แม่หนู
คือเขาไม่กลัวหรอกค่ะตำรวจ
เพราะว่าในแต่ละเดือนสามสี่จังหวัดภาคเหนือเนี่ย
เขาจ่ายให้ตำรวจเดือนละสี่แสนได้

ก็คือเขาพูดจาข่มขู่แบบนี้ไม่กลัวอะไรเลย
เกรงกลัวกฎหมายไม่เกรงกลัวใครทั้งนั้น
เพราะเขามีเงินนะคะเขาบอกแบบนี้
นี่ลามไปถึงตำรวจลามไปถึงฝ่ายปกครองเลยนะ
นี่เขาอ้างทั้งตำรวจในพื้นที่สี่จังหวัดภาคเหนือกับฝ่ายปกครองด้วย

ได้คุยกับสามีของคุณสิรินาฏเนี่ยค่ะเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยทำงานขับรถแบ็คโฮลตอนเช้า

แต่กลุ่มชายชะกันกลุ่มแก๊งเงินกู้เนี่ยนะ
มาเช่าบ้านข้างอยู่ได้ประมาณสองเดือนแล้ว

โอ้โหเสียงดังโวยวายกินเหล้าทุกวัน
แถมยังขี่มอเตอร์ไซค์แต่งซิ่งเสียงดังลั่น
เราก็กลัวว่าเขาจะมีแบบ
มีของมาด้วยหรือเปล่ามีมีดมีอะไรมาหรือเปล่า
ก็ไม่รู้ไงมันมืดอะเราดับไฟหมดแล้วอะ

แต่เราไม่มีอะไรสักอย่างเลย
จะออกไปก็กลัว
ก็เขามาสี่คนผมคนเดียวแล้วก็มีแฟนผมแล้วก็ลูกผม
คือแม่ของผู้เสียหายก็พูดนะคะว่า
คือตอนนี้คนที่อาศัยอยู่ย่านนี้ไม่สบายใจเลยแล้วก็รู้สึกไม่ปลอดภัยด้วย
ถึงจะขนของออกไปแล้วก็ใช่ว่าจะกลับมาไม่ได้นี่นะ
ก็กลัวว่าเดี๋ยวจะกลับมาแล้วจะทำร้ายจะอะไรกันหรือเปล่านะคะ
เรื่องนี้ทางด้านผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยก็บอกว่า
เบื้องต้นตั้งข้อหากลุ่มแก๊งเงินกู้นี่แหละ
ข้อหาบุกรุกเคหสถานยามวิการ
เดี๋ยวจะต้องไปขยายผลเรื่องสำคัญก็คือ
ไอ้ที่ว่าจ่ายสวยให้ตำรวจเดือนละสี่แสนบาทเนี่ยมันจริงไม่จริง
ถ้าจริงโดนแน่โดนทุกคน
ถ้าไม่จริงก็เดี๋ยวว่าไปตามกฎหมายนะคะ